รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
หมอเขาบอกหนูว่าเป็นโรคนั่งแข้ง

ก็ไม่ขึ้นแบบคล้ายเหมือนค่ากันไกลมันค้างเนี่ย

มันเจ็บไปหมดมันเหมือนมีเข้มอะไร
ทิ่มทิ่มมือทิ่มทั้งตัวเลยค่ะ

มันอาการเดียวกับไฟไหม้เลยเหมือนกันนะ
หนูตกใจที่ว่า ทั้งตัวหนูมันเป็นรอยเหมือนเกล็ดงูคาบงูขึ้นมาเลย ที่เป็นแรกๆอะอยู่ดีๆทำไมอยู่ดีผอมลงผอมลงผอมดำลงเลยอะ เหมือนยายอายุหกสิบอย่างนั้น เหมือนคนแก่อายุหกสิบเจ็ดสิบ ครับ
เปิดเครื่องรับของท่านมาที่ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง

เพียงแต่คุณร้องเพลงให้ถูกต้องครบสิบเพลง

เพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

แจกกันมาอย่างนี้ก็สองสามปีไปแล้ว
นะครับก็มีผู้ที่ได้รับเงินทุนไปสู้ชีวิตจากเราก็หลายท่านกันทีเดียวนะครับ
บ้างก็มา พบกับความสมหวัง

แต่รับรองว่าทุกคนที่มารายการของเรา
มีแต่คำว่าได้และได้เท่านั้นครับ ค่ะ
เพียงแต่คุณฝึกร้องมาให้ถูกต้องทุกคำ
เมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบหยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท
แจกกันเรื่อยเพราะว่าไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
อยากให้ประชาชนคนลากย่าลืมตาอ้าปากได้

เราอยากช่วยท่านทุกคนนะครับใครมีปัญหา

ต้นฉบับ เอาแบบต้นฉบับของจริงนะครับแล้วก็บอกแล้วไม่ต้องร้องเพราะไม่ต้องร้องดี
มีหัวใจนักสู้มาเลย เหมือนคู่นี้ค่ะคู่ชีวิตคู่นี้ที่กำลังจะมาในรายการของเราค่ะ
บอกได้เลยว่าเป็นคู่ชีวิตที่ทรหดอดทนซึ่งกันและกันมาก
เนื่องด้วยทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นคุณสามีหรือว่าคุณภรรยาค่ะ
สุขภาพไม่ดีอยู่แล้วร่างกายย่ำแย่อยู่แล้วและยังต้องเลี้ยงดูลูกอีกสองคนค่ะ
ส่วนจะเป็นยังไงนั้นต้องไปติดตามในภาพชีวิตของเขากันก่อนค่ะ

แฟนทำงานอยู่ที่กรุงเทพขับมอไซค์รับจ้าง
ครับทุกวันนี้ผมก็ขับวินอยู่ซอยกลับเจริญครับ
สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหก พระประแดงครับนะครับ

ก็ผมก็ต่อสู้ครับต่อสู้มาตลอด
เมื่อปีพศสองพันสี่สิบเก้านะครับผมอุบัติเหตุครับ
ชนกับรถพ่วงแล้วก็ล้อหลังก็ทับขาผมหัก

แต่ก็ยังไม่มีเวลาที่จะไปเอาเหล็กออกครับ
ถ้าผมไปเอาเหล็กออกก็คือต้องนอนโรงพยาบาลเป็นเดือน
ภายในเดือนหนึ่งที่ผมนอนอยู่นี่ลูก
ครอบครัวผมจะเอาเงินที่ไหนใช้จ่าย
เหล็กที่ดามตั้งแต่ปีสี่เก้าตอนนี้มันก็ส่งผลให้ผม
ต้องเจ็บปวดแล้วก็อยู่แบบทรมานครับ
ทำงานก็ไม่ได้ทุกวัน
ผมอยากบอกกับเมียผมว่า

อยู่เคียงข้างแม่ตลอดไป

หมอเขาบอกหนูว่าเป็นโรคนั่งแข้ง
โรคนั่งแข้งที่ฉันเป็นเป็นมาสามปีแล้ว

ที่หนูเคยดีแล้วอยู่มันไม่มีเลี้ยวไม่มีแรงลุก
จะทำงานก็ลุกไม่ได้มันปวดไปหมด
หยิบจับอะไรก็ไม่ได้มันหลุดมือไปหมดเลย

มันก็หลุดมืออ้าปากก็ไม่ขึ้นแบบ
คล้ายๆมันค่ากันไกลมันค้างเนี่ย

แม้กระทั่งลุกเดินนะมันเหมือนมี

เจ็บไปหมดทั้งตัวเลยไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร

ให้แต่ต้องใช้เวลาอีกนาน

ขึ้นรถไปทีก็เป็นพันนะจ๊ะบางครั้งไม่มีเงิน

บางครั้งลูกก็เคยอด บอกว่า ใจเย็นนะลูก
เดี๋ยวพ่อส่งตังค์มา เดี๋ยวแม่ซื้อนมให้
ก็เจ็บปวดทุกครั้งเวลาลูกบอกว่าหิวนมหิวนม
ลูกก็ สงสารลุงที่ร้องไห้ ไม่มีนมให้ลูกกินอะ
จนแบบไม่มีตังค์ติดตัวเลยจ้ะบางทีต้องเซ็นขนมร้านค้าให้ลูกกิน
ต้องเซ็นนมให้ลูกกินไปห้าหม้อก็ต้องยืมตังค์เขา
เขาขึ้นไปห้าหม้อไม่มีตังค์หนูไม่เคยเป็นสภาพนี้
พอมาเป็นหนูบอกว่าหนูอยากจะตายให้ดูแลหนูรอดไปเลย
พอหันมองลูกก็ก็ต้องเลิกลมความคิด บอกตัวเองเสมอว่าทุกวันนี้ต้องสู้
ลูกให้กำลังใจแล้วก็พี่สาวก็ให้กำลังใจ
พี่ชายให้กำลังใจถ้าหนูเป็นอะไรไปและลูกที่หนูตัวเล็กเนี่ย
เขาไม่รู้ไอ้โน่เน่เนี่ยแล้วใครจะดูแลถ้าแม่ตายไป
หนูเคยทำงานเคยได้รับเงินแล้วทีนี้มาเป็นสภาพนี้
ต้องมาข้อเงินแฟนใช้ต้องข้อเงินลูกใช้ หนูพูดง่าย
หนูอยากให้จากที่หนูเป็นทุกวันเนี่ยอยากได้หม้อดีมารักษาให้หนู
ให้จากที่หนูเป็นอาการนี้อยากจะช่วยแฟนทำงาน
จะได้แบ่งเบาภาระแฟนแฟนก็โดนรถชนขาหัก
ใส่ค่าเหล็กสิบกว่าปีแล้วเหล็กมันกินมันคล้ายๆกินเนื้อแฟนนะ
เป็นเป็นแผลเวอะวะหมดเลย หมอเขาบอกต้องเอาเหล็กออกไม่เอาออก
ก็จะเป็นมะเร็งแล้วถ้าเกิดโดนตัดค่าล่ะ
ลูกหนูก็กินนมแล้วหนูก็ทำงานไม่ได้
แล้วแฟนหนูก็ส่งลูกสาวเรียนอีกคนนึงถ้าก็ล้มไปคนหนูก็ทำอะไรไม่ได้
หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
อยากได้เงินมาเป็นค่านมลูกเป็นค่าใช้จ่าย
จะได้แบ่งเบาภาระแฟนและเอาไว้รักษาตัวเอง

ของ การเงินนะครับแล้วก็
สุขภาพ ทั้งคู่นี่ไม่ต้องห่วงว่าใครจะพยุงใครค่ะ สุขภาพ
เพราะว่าต่างคนต่างพยุงกันแทบจะไม่ไหวอยู่แล้วนะคะ

มาพบกับเธอนะครับคุณบังเอิญผู้หญิงหนังแข็งที่ไม่ยอมแพ้ต่อโรคร้ายครับ

เชิญตรงกลางนี้เลยนะฮะคุณบังเอิญ

ยินดีต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะพี่นะ

ก็ขึ้นมาพร้อมคราบน้ำตาเลยหลังจากดูภาพชีวิตของตัวเองไป

วันนี้คุณบังเอิญมากับครอบครัวใช่ไหมครับ

น้องเบ้นนะฮะ นาริสลา ยินดีต้อนรับด้วยนะคะสวัสดีนะคะ
พี่บังเอิญในครอบครัวเรา

มีลูกค่ะแล้วก็เรียนอีกคนนึงอะจ้ะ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

เป็นแบบนี้ทั้งตัวเลยไหมจ้ะขาก็เป็น
ค่ะเวลายืนนานๆมันก็จะปวดมันก็จะบวม
ทีนี้มันแข็งจนระดับไหนหนังแตกเลยไหม

อาการเดียวกับไฟไหม้เลยเหมือนกันนะ
หนูตกใจที่ว่าทั้งตัวหนูมันเป็นรอยเหมือนเก็ดงูคาบงูขึ้นมาเลย

แสดงว่าแบบแข็งจนหนังแตก
มันเป็นมันเป็นคาบหมู่อย่างนี้คือว่าน้อยแล้วค่ะ
ตอนแรกเป็นเป็นคราบหมูที่ลอกคราบเลยจ้ะเนี่ย คือตัวแทบจะล

กำมากๆแล้วกระดูกมันเหมือนจะทะลุขึ้นมา สุดแล้วค่ะ เวลาหนูอุ้มลูกหนูก็เจ็บ อันนี้คือกำมือสุดแล้ว มันเหมือน มันเหมือนโดนฟรีซเอาไว้อะครับเหมือนฟรีซเนื้อเอาไว้แล้วมันแตก
แล้วตอนนี้ยืนก็ยังมีอาการอยู่ไหมฮะ จะนั่งดีกว่าไหมฮะ ก็ก็มีน้อยน้อย
อยากนั่ง อ่านั่งครับเก้าอี้มา บางขาเก้าอี้มาดีกว่า เชิญครับคุณบังเอิญ เชิญค่ะอึ๊บจะช่วยก็กลัวคุณบังเอิญจะเจ็บนะ โรคนี้มันทรมาน นะฮะ ค่ะทรมานมากเลย

น้อยใจที่ว่าตัวเองเป็นสภาพนี้

หนูไปเลย

วันนั้น ตั้งใจจะไปไหนครับวันนั้น ก็

ค่ะ หนูก็เลยไปกับลูกแบบ
ไม่ต้องมาอะไรให้แฟนมันรับผิดชอบ

ว่าจะอุ้มลูกแล้วก็จะไป ที่ไหนก็ไม่รู้แหละที่กลับมาไม่ได้
ดีเขายังกลับไปที่เมืองกาญนะครับ
ค่าใช้จ่ายไปหาหมอครั้งหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ

ต้องไปกี่ครั้งครับเดือนหนึ่ง
เดือนทุกเดือนหม้อจะต้องนัดค่ะ

ถ้าบางครั้งที่ว่าหนูไม่ได้ขึ้นมานะหนูไม่มีตังค์ขึ้นมาเอายา
แฟนหนูจะส่งยาไปให้หนูที่เมืองกาลจ้ะ

ไม่ได้แข็งแรงและสมบูรณ์
ตัวพี่เองอยู่กรุงเทพเหงาไหม?

เศร้าไหมที่เราจะต้องแยกกันอยู่กับที่บ้าน

ผมไม่อยากให้เขาไปแต่ว่า
เขาบอกเขาขอไปอยู่บ้านเนี่ยเพราะว่าอยู่แต่ในห้อง
เวลาผมออกไปหาเงินเขาก็อยู่แต่ในห้อง

ทีนี้ถ้าจะย้ายไปอยู่ที่กาญจนบุรีด้วยกันก็ไม่มีอาชีพ

พี่คิดว่าลูกและเมียเป็นภาระพี่ไหมนะตอนนี้

ผมไม่เคยคิดจะทอดทิ้งของเขาครับ

ผมสู้ตลอดครับ
บอกเขาว่าไม่ต้องไปไหนหรอกเดี๋ยวมันก็ดีเองนั่นแหละเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง
ผมบอกว่าผมหาเงินเลี้ยงพวกเขาได้
ผมบอกร่างกายผมมันยังแข็งแรงอยู่ผมหาเงิน ดูแลพวกเขาได้รับรอง

แต่ปีสี่เก้าแต่ตอนนั้นนั้นที่ว่า ใส่เหล็กใส่อะไรเสร็จเรียบร้อย
แล้วอยู่ดีมันก็มาพุขึ้นมาเป็นอย่างนี้เป็นรูเป็นรูเป็นหนองขึ้นมา

เขาทำความสะอาดไม่ ดี ติดเชื้อ หมอบอกว่าให้เอาออก แต่ผมไม่มีเงินจะออกแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะออกถ้าเอาเหล็กออกแล้วมันถึงจะหาย มัน ก็เลยติดเชื้อแล้วเราจะเดิน
ได้ไหมถ้าเราเอาเหล็กออกแล้ว เดินได้แต่ต้องพักฟื้น ไม่ต่ำกว่า เดือนครึ่ง อย่างอย่างต่ำนะ
ณตอนนี้คือถ้าไปเอาเหล็กออกต้องใช้สตางค์
และต้องหยุดทำงานไม่ต่ำกว่าเดือนครึ่ง
จึงยังไม่สามารถไปเอาออกได้เพราะว่าไม่มีสตางค์
และไม่สามารถหยุดทำงานได้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีกิน

หมอบอกไหมว่าถ้าพี่ยังเป็นอย่างนี้อยู่

ต้องเอาออกถ้าเกิดวันหนึ่ง

ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเอาเหล็กออกนะ

คุณอ่อนศรีแล้วถ้าเกิด
ถึงขั้นต้องตัดขาไปจริงเนี่ย

อันนั้นยาวเลยนะพี่อ่อนศรี

สมมุติว่าถ้ามีเงินก้อนหนึ่ง
ที่พอจะรักษาคนได้คนเดียว

ผมจะรักษาภรรยาผมก่อนครับ

คำถามในการมีเงินก้อนหนึ่งรักษาได้คนเดียว

หนูต้องรักษาให้แฟนให้ก่อน

อย่างนู่นนี่มันมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะ
ถ้าถ้าเขาต้องมาตัดค่าเนี่ย
แล้วลูกที่อยู่ทั้งร่าง จะอยู่ยังไงมันต้องลำบากอยู่แล้ว
หัวหน้าครอบครัวต้องมาตัดค่าทิ้งเนี่ย

เพื่อกำลังใจในการที่อยากอยู่ต่อ

รักรักมากที่สุดในโลก

รักมากแบบ อยาก ตายแทนได้อะค่ะ รัก

แทนที่จะช่วยแบ่งเบาเพราะสามีขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ค่ะ

นั่นคือความเจ็บปวดของพี่ที่แบกรับไว้

เดี๋ยวพ่อขับรถได้นิดนึง
เดี๋ยวพ่อซื้อให้แม่กิน
ณตอนนี้พี่ไม่ค่อยได้เจอกันเลยถูกไหมคะ?

พี่อ่อนศรีเดินไหวไหม?
ไปหาภรรยาไปกอดกันแน่นสักทีนึง

นี่เป็นคู่รักแท้ที่อ่อนแรงที่สุดในโลกค่ะ

สู้สู้

คือคนเราเนี่ยยิ่งเป็นคนที่มีรายได้น้อยหรือว่าคนจนเนี่ย
สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขา
เครื่องมือที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขาที่ไม่ต้องไปเช่าใครไปยืมใคร

แต่อยู่มาแล้วร่างกายมันใช้ไม่ได้อีก

มีสิ่งหนึ่งในร่างกายของคุณบังเอิญที่ใช้ได้

มันจะยิ่งแย่ไปกว่าเดิมเข้าไปใหญ่ นะครับ

แบ่งพลังแห่งความรักกันแล้วเดี๋ยวจะให้ลงไปนั่งค่ะ

หาเงินไปรักษาทั้งคู่นะฮะทั้งคู่

อันนี้เจ็บปวดหนูรักประโยคนี้ที่สุด
มันเป็นเครื่องมือชิ้นสุดท้าย

ตอนนี้พี่บังเอิญเหลือหนึ่งสิ่งเหมือนที่คุณป่านุ่มบอก
คือเสียง ใช้เพื่อเอาเงินมาประคับประคองรักษาเราและสามีเรา
พี่เป็นอีกคู่หนึ่งเลยที่ทางเราลุ้น
อยากให้ได้เงินไปมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ค่ะ

นอกจากตั้งใจเพื่อครอบครัวของพี่แล้ว
ได้โปรด ได้โปรดทำเพื่อพวกเราคนดูทั้งหมด

รายการเรานะครับมีเงินทุน ให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนสูงสุดหนึ่งล้านบาทคุณบังเอิญ

คุณบังเอิญต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ
ไม่ยากไม่เย็นไม่ไกล
บาทพี่บังเอิญจะเอาหกหมื่นบาทไปทำอะไรบ้างคะ
ไปเป็นค่ารักษาตัวเองแล้วก็แฟน
แล้วก็แบ่งเบาภาระแฟนเวลาใช้เดินทางขึ้นมาห้า

หกหมื่นที่อยากจะได้

ร้องให้ถูกแค่สี่เพลงเองครับคุณ

ไม่ยากจนเกินไปครับสี่เพลงหกหมื่นบาท
เรามาเริ่มต้นการแข่งขันกันเลยนะครับที่เพลงแรกก่อนเลยนะครับ
เพลงที่หนึ่งเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

นั่นคืออินโทรเพลงเปิดประเดิมเพลงแรก
ในการจะได้ตังค์ไปซ่อมธรรมนุบำรุงร่างกายของครอบครัวนี้

เคไหมยากง่ายยังไงสำหรับพี่บังเอิญ

สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลาง

ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ตัวช่วยมี๓ตัวช่วยที่เลือกใช้ได้จากหกแผ่นป้าย

คุณบังเอิญเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ถามคุณบังเอิญว่าถ้านั่งร้องจะสะดวกไหม
ระหว่างนั่งกับยืนต้องการอะไร

อ้าวฮึบ โอ้โหแอร์เย็นแต่เหงื่อโซกเลยนะข้างหลังเนี่ย

เพราะฉะนั้นต้องร้องให้ถูกต้องทั้งหมดนะครับ
กว่าดนตรีจะจบลงนะครับ
อย่างชัดถ้อยชัดคำด้วยนะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
เมื่อรักกันก็ชื่อ
เมื่อรักคืนก็ช้ำ
แต่เหตุฉันไหนใจยังไม่จำ
ว่ารักธรรม
ให้เจ็บทุกที่
ปวดเหมือนโดนยาสั่ง
แต่ฉันยังไม่หนี
สู้อดสู้ทนรักจนป่านี้
เรื่องเจ็บหรือดี
มีทุกเวลา
อยากมีรักใจเหมือนพระลา
สู้ติดตามหานางสีดา
ด้วยรักจริง ยิ่งชีวา
พระรามงามหน้า พระรามงามใจ
ที่ฉันจำช้ำมน
เจ็บเพราะคนหน้าใส
ลูกสุดงามสองสังคมข้างใคร
แต่น่าเสียดาย
ใจ ทศกัณฐ์
ร้องได้ให้ล้าน